ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นปัญหาที่ว่า
คนก่อเหตุอ้างว่า
ถูกด่าถูกว่าถูกวิจารณ์ถูกตำหนิ
บ่อยครับสะสมความแค้นเอาไว้เป็นแค้นสะสม
แค้นถึงขั้นเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาเขาทั้งเป็นอะ
คนที่ถูกเผาเนี่ยคุณหมอบอกว่า
ญาติทำใจเลยโอกาสรอดแค่ร้อยละสิบ
เขาเกือบตายเลยนะ เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในแคมป์ที่พักคนงานนะคะ ครับ
ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
คนเจ็บชื่อว่านายบุญถึงไกรประโคนอายุสี่สิบเอ็ดเป็นชาวจังหวัดบุรีรำ
ผิวหนังนี่นะโอ้โหคุณผู้ชมไหม้คือเกรียมเลยนะคะ
นอนขยับตัวไม่ได้อยู่กับพื้นอะ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลชนบุรี
คนก่อเหตุชื่อว่านายพรชัยมูลอาจเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปหนีไปที่ป่าย่าข้างทางอะนะคะ
ตำรวจสุดท้ายตามจับได้
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะที่เพิงพักคนงานที่จุดเกิดเหตุเลย
ยังมีร่องรอยไฟไหม้อยู่เลยนะคะ
นายระเบียบปฐุมอายุสามสิบห้าเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสองโมงค่ะ
นอนเล่นอยู่ในบ้านแล้วก็เห็นไฟลุกมาจากข้างกำแพง
ได้ยินเสียงคนร้องพอชะโงกไปดูเห็นว่านายบุญถึงถูกไฟไหม้ทั้งตัว
ก็รีบเข้าไปดูแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ในชัยคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนายพรชัยนอนอยู่บนแคร่ใต้ต้นมะขาม
เขาก็นั่งสักลายให้กับนายบุญถึงอยู่ที่เพิงพัก
พอนายพรชัยตื่นขึ้นมาเดินไปซื้อน้ำมันมาเลย
เป็นน้ำมันใส่ขวดอะที่ร้านค้าหน้าปากซอยกลับมาถึงปุ๊บ
เอาน้ำมันราดนายบุญถึงแล้วก็จุดไฟเผาต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะคะ
จุดไฟเสร็จเดินกลับไปนั่งดูนะ
เดินกลับไปนั่งดูใต้ต้นมะขามเหมือนเดิมดูเขาถูกไฟไหม้อะ
นายบุญถึงนี่ร้องดิ้นทุรนทุรายไฟมันลุกถึงขั้นที่ว่า
ไฟมันลุกสูงถึงแสลนที่ขึงบังแดดนะคะจนขาดลงมาค่ะ
คนเห็นก็รีบกันช่วยเอาน้ำมาราดดับไฟนะคะ
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาเอามานั่นกันตรงไหน พอหันไปอีกทีเอา ลิ้นน้ำมันไว้เลยเลยหันไป
ก็รีบเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรำตกใจมากไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุทำกันถึงขนาดนี้
พี่ชายเพิ่งออกจากบ้านมาทำงานเมื่อเดือนตุลาคมนี้เองค่ะ
ตอนนี้อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายคุณหมอบอกครอบครัวเลยว่าทำใจไว้เลย
โอกาสรอดแค่ร้อยละสิบเองนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทนพดลรักษาวงสารวัตรสอบสวนสพนปลือบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เอาน้ำมันไปราดเพื่อนแล้วจุดไฟเผาเนี่ยค่ะ
แรงจูงใจก็คือแค้นสะสม
คนเจ็บเนี่ยชอบด่าชอบวิจารณ์ชอบว่าเขาสะสมความแค้นมาเรื่อย
วันเกิดเหตุเมาด้วยนี่ไงเมาก็เลยตัดสินใจไปซื้อน้ำมันมาราดเพื่อนแล้วจุดไฟเผาเพื่อล้างแค้น
ตำรวจตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
ส่วนจะเพิ่มข้อหาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอผลจากคุณหมอก่อนในการตรวจสอบอาการคนเจ็บนะคะ ครับ